เขามีช่วงทอดกระถิ่นกันอยู่ใช่ไหม ก็เป็นช่วงปลายๆแล้วล่ะนะถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ไปดูสีสันของงานกระถิ่นกันหน่อย

ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็มีการอนุรักษ์ในเรื่องของการทำบุญกระถิ่น
ที่บอกว่าไม่เหมือนที่อื่นเพราะเขามีพลุที่โด่งดังมากครับ

โอ้โหยังกับมีสงคราม

โอ้โหแล้วจุดทีคุณรู้ไหม
ต้องวิ่งให้ไววิ่งให้เร็ว

เพราะมันดังมากแล้วอนุภาพมันรุนแรงนะ

ชาวบ้านดอนบมหมู่ที่หกตำบลแวงนาศอำเภอเมืองมหาสรคาม
ครับเขาทำขึ้นไงในงานบุญกระถิ่นสามัคคีของหมู่บ้าน
แล้วที่เห็นพลุเนี่ยนะครับ
เป็นพลุเสียงนะเป็นพลุที่เน้นเรื่องของเสียง
แล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ
พูดง่ายมันคือพลุโบราณ
อันนี้เข้าใจไงตามความเชื่อของชาวบ้าน

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าพลุโบราณนะครับ
ที่จัดทำขึ้นเนี่ยเขาทำร่วมกันกับชาวบ้านครั้งนี้
เนี่ยเขาจัดแบบใหญ่ยาวเลย
เพราะว่าอะไรพลุเนี่ยมันมีขนาดความยาวถึงเก้าสิบเซนติเมตร
ใช้เชือกที่ทำจากไม้ไผ่จำนวนสามลำ
โอ้โหแล้วก็เอามาเหลา
แล้วก็มาถักต่อกันเป็นเส้นเชือกที่ยาวสักร้อยเมตรได้

ต้องช่วยกันคือเป็นผู้แห่งความสามัคคี

แล้วเนี่ยเขาก็เอาเชือกมาพันรอบกระบอกไม้ไผ่
เส้นผ่าศูนย์กลางสักสิบเซนติเมตรจำนวนสามรอบ

แล้วเห็นไอ้ขาวๆนั่นไหม กาวครับ ใช่เป็นกาวที่ทำมาจากข้าวเหนียว ครับ แบบนั้นเลยน้องใบตองอันนี้ต้องมาหมุนมาขันให้มันแน่นดึงทำให้มันแน่น แล้วทีนี้เขาเนี่ยนะ ก็ต้องใช้ดินปืน เมื่อกี้คือ กาวข้าวเหนียวเหรอ เหมือนแป้งเปียกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมเพื่อให้พลุมันระเบิดไงดินปืนเนี่ยน้ำหนักสามกิโลกรัมนะ อัดแบบแน่นๆลงไปในบั้งไม้ไผ่ แล้วก็ติดชนวนโอ้โหให้ดูแบบนี้ไม่ใช่น้องๆหนูๆดูแล้วไปทำเอง ไม่ได้นะอันนี้ต้องย้ำนะ
เป็นความชำนิชำนาญของพี่เขาจริง
เวลาจุด อันนี้สำคัญคุณดูถือมาดิ อย่างกับบั้งไฟ ยังไง จะบอกว่าเหมือนบั้งไฟเหมือนกันนะ
เวลาจุด มันจะมีเสียงดังดังมากดังไปไกลนับสิบกิโลเมตร
แล้วเวลาจุดจุดปุ๊บแล้วก็ วิ่งให้ไววิ่งให้ทันครับ วิ่ง
แล้วเขาบอกว่าราคาผู้เนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะ

เพราะฉะนั้นราคามันก็จะแพงขึ้นประมาณสัก สามพันถึงสี่พัน บาทต่อหนึ่งบั้ง
จุดผู้เพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณของการทอดกระถิ่นของชาวบ้านดอนดมแห่งนี้เป็นประจำทุกปีนั่นเอง

ไม้ยกมือสาธุกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ถูกต้องอนุโมทนาสาธุด้วยถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วของงานกระถิ่นแบบนี้

รวมไปถึงงานบุญที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย
บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่สนุกสนานมากไปดูค่ะ
คุณค่ะคุณเชื่อไหมว่านี่คืองานบุญจริง
นี่คืองานแห่องค์กระถิ่นรอบหมู่บ้านเข้าวัดศรีเทพน้อย
ชาวบ้านก็มาร่วมขบวนแห่กันมากเลย
คืองานนี้เขาจะจัดปีละครั้งเนี่ย

มีการแข่งขันที่เป็นกีฬาพื้นบ้านเยอะแยะมากมายนะคะ
คือจริงแล้วที่นี่เขาจะมีการจัดงานเลี้ยงโรงทาน
แล้วก็มาดูกิจกรรมการสร้างความสนุกสนานสามัคคีแบบนี้นะคะ
นี่คือการแข่งขันวิ่งเขาเรียกวิ่งขายาง
แล้วก็อันนี้คือวิ่งซุปเปอร์แมน
วิ่งแล้วก็ต้องสวมใส่กางเกงข้างนอกไว้ข้างใน
เอากางเกงข้างในไว้ข้างนอกอะไรประมาณนี้
กางเกงที่ควรจะอยู่ข้างในดันไปอยู่ข้างนอก
อันนี้ก็คือการเตะปี๊บนั่นเองนะคะ
เป็นกีฬาพื้นบ้านสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชน
แล้วก็ยังเป็นการร่วมกันทำบุญด้วยนะจ๊ะ